คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่สาวคนนี้เลย
สำหรับแพทย์นับประพาเธอคนนี้อยู่ในกระแสข่าวตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย
แต่ช่วงหลังวันนี้มักจะมีข่าวร้ายเกิดขึ้นกับเธออยู่บ่อยนะครับคุณผู้ชม

ทุกครั้งที่เจาะไมค์สัมภาษณ์สาวแพทย์เนี่ยก็จะให้คำตอบแบบสตรองสตรองตามสไตล์ของเธอ
บอกว่าดวงของแพทย์เนี่ยจะมีคู่ใหม่มาแรง
โอ้โห ทักกันแบบนี้เนี่ยเจอตัวสาวแพทย์เขา

เรื่องของว่า จบไม่จบถูกไหม
คือตอนนี้เราแค่ห่างกันเนี่ยจะครบปีแล้ว
เดือนหน้าก็ปีหนึ่งที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เราเองเราก็ยังไปเยี่ยมเขาทำหน้าที่ของภรรยาแล้วก็แม่อยู่
ส้นทางของแพทย์พี่เบ้นและลูกเนี่ย มันมันเป็นเส้นทางที่มันพูดยากมากเลยค่ะ
เลี้ยงลูกคนเดียวเลยตลอดหนึ่งปี
เนื่องจากเขาอยู่ข้างใน เราก็เลยไม่เคยเอาปัญหาอะไรต่างๆไปคุยกับเขา
ถึงวันหนึ่งที่ที่เขาได้ออกมา
มันยังจะมันยังจะจูนกันได้เหมือนก่อนหน้านี้ไหมมันเป็นเรื่องของอนาคต
สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับเรา
ว่าเราจะแฮนโดสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
คำตอบจากปากของแพทย์เนี่ยชัดเจนนะคะคุณผู้ชม
ตอบคำถามแบบตรงไปตรงมาไม่มีอ้อมไม่มีค้อมนะคะ
บอกว่าสถานะของแพทย์ตอนนี้เนี่ยกับคุณเบ้นเป็นอย่างไร
บอกว่าสถานะตอนนี้ไม่ชัดเจนทุกอย่างขึ้นอยู่กับอนาคตนะคะ
ถ้าวันหนึ่งที่คุณเบ้นออกมาสองคนจะปรับจูนเข้าหากันได้หรือไม่
เป็นเรื่องของอนาคตอีกทีนึงแต่ที่น่าสังเกตก็คือ
ทุกครั้งที่หมอลักษณ์ฟันทงสาวแพทย์นับประพา
มักจะเกิดเหตุการณ์ที่มันสอดคล้องกับการฟันทงของหมอลักษณ์เสมอ
ถ้ายังจำกันได้นะย้อนไปเมื่อสองสามปีที่ผ่านมา
หมอลักษณ์เคยฟันทงว่าแพทย์เนี่ยจะดวงแตกอาจจะมีโอกาสท้องก่อนแต่ง
แล้วปรากฏว่า ล่าสุดก่อนหน้านี้แพทย์ก็ออกมาประกาศว่าได้ท้องกับเบน
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดที่น่าสังเกต
เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสิ่งที่หมอลักษณ์ฟันทงเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่
เออก็ขอให้เกิดเรื่องดีเรื่องไม่ดีก็อย่าเกิดเลยละกันนะจ๊ะ